เพื่อนบ้านส่วนใหญ่เวลามีปัญหาเนี่ยมักจะเป็นเรื่องคลาสสิกอย่างเช่น
ใบไม้ตกบ้างหมามาอึมาฉี่บ้างหรือว่าการจอดรถ
แต่ว่าเคสนี้เนี่ยไม่ปกตินะคะที่หนองคายค่ะมีหนุ่มคลั่งยาบ้าค่ะ
เอามีดพระฟันหัวลุงวัยสิบหกสิบห้าปีที่เป็นเพื่อนบ้านกัน อืม
ตายคาวงข้าวเลยนะคะซึ่งตำรวจเนี่ยก็รีบบุกชาร์จจับตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้
แน่นอนว่าชาวบ้านชาวช่องเพื่อนบ้านแถวนั้นก็ทั้งสาบแช่งและก่นด่านะคะ
บอกขอให้ตายตกไปตามกันบางคนถึงขั้นอดรนทนไม่ไหว
วิ่งเข้าไปรุมประชาทัณฑ์ด้วยซ้ำติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
ตำรวจและชาวบ้านช่วยกันชาร์จจับกลุ่มตัวนายอนุวัฒน์การีมหรืออามวัย ยี่สิบสาม ปี
คนร้ายเมายาบ้าคลุ้มคลั่งใช้มีดพลาฟันหัวในทองดีหรือลุงทองดีตันนรัตน์
วัยหกสิบห้าปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านจนเสียชีวิต
วันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
ศพของลุงทองดีถูกฟันด้วยมีดพลายาวห้าสิบเซนติเมตร
ที่หูซ้ายถึงกลางศีรษะเป็นแผลลึกเลือดไหลโกรก
หลังเกิดเหตุตำรวจสภบ้านเดือรุดไปตรวจสอบ

ส่วนนายอามขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปตามถนนเลี่ยงเมืองหนองคายบึงกาฬ
ก่อนจะย้อนกลับมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งจนถูกจับกลุ่ม
เจ้าหน้าที่คุมตัวคนร้ายไปสอบปากคำ
หมอนี่ยังให้การไม่รู้เรื่อง
วกไปวนมาจนสุดท้ายต้องให้สงบสติอารมณ์ในห้องขัง
จากไปของลุงทองดีสร้างความเศร้าเสียใจให้กับคนเป็นญาติ
ก่อนนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
นายดุษฎีศรีทราวัยหกสิบสี่ปีคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า
ค่ำคืนนั้นอยู่กันหกคนกำลังนั่งล้อมวงกินข้าวอยู่ที่บ้านของผู้ตาย
จู่นายอามเดินถือมีดมาเงื้อฟันเข้าที่ศีรษะของลุงทองดี
เสียงดังโพละจนทุกคนในวงข้าวตกใจวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง
มันเดินมานี่พ่อก็เหลือเห็นมันจับมีด
มันก็บอกพ่อว่า ยืมผ้าหน่อย จะไปฟันไม้เนี่ย
มันก็ตีลงกับบาทเลย คนนั่งนั่งกินข้าวอยู่เนี่ย
ก็หัวฟุบลงพวกผมก็เอาคนเจ็บก่อนล่ะ
นางสุวรรณตันนรัฐวัยหกสิบปีภรรยาของผู้ตาย
บอกรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกโกรธ
ถ้าฆ่าได้ก็อยากฆ่าให้ตายตกไปตามกัน
ทุกอย่างเกิดขึ้นกระทันหันเกินไป
ที่ต้องสูญเสียสามีไปแบบนี้
อย่าว่าแต่คนอื่นคนในบ้านก็ไม่เว้นเช่นกัน
ขนาดตนเลี้ยงดูนายอามมาตั้งแต่เล็กก็ยัง
ถูกนายอามทุบตีเป็นประจำ หรือแม้แต่คนเป็นแม่แท้ๆ
นายอามยังเคยข่มขืนมาแล้ว
แม่เมื่อมาอยู่กับมันไม่ได้ ปีกายนี่มันก็ ยังไงข่มขืนแม่มัน
ข่มขืนแม่มัน เคยข่มขืนแม่ด้วย
กัดลิ้นเกือบขาดเลือดออกเต็มปากเลย
หลังสิ้นอิสรภาพอามเปิดใจกับไทยรัฐทีวี
ทั้งในอาการหลอนอ้างว่าสาเหตุที่ทำลงไป
เพราะถูกผู้ตายกล่าวหาเรื่องขโมยเงิน
ซึ่งนอกจากเรื่องเงินแล้วยังบอกว่าผู้ตายชอบพูดใส่ร้าย
ถ้าไม่ฆ่าตัวเองก็อยู่ไม่ได้เช่นกัน
ขอโทษครอบครัวเขาไหมหรือคนตายไหมครับอ่าขอโทษว่ายังไงครับ อยากขอโทษครับ เสียใจครับ แต่ว่าที่ทำไปก็ถ้าถ้าไม่ทำก็อยู่ไม่ได้ครับเพราะเราหมดความอดทนนะครับ ตำรวจแจ้งข้อหาทาสยาบ้าสองข้อหา
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหารักทรัพย์
เร่งสอบปากคำสรุปสำนวนส่งฟ้องศาลต่อไป
เสพยาบ้าฆ่าคนตายสุดท้ายก็หนีไม่พ้นคุก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน